ต่อกันที่เรื่องราวดีของหมอเจี๊ยบละละนากันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมน่าจะเคยทราบข่าวกันมาแล้วว่าเขาจะมีการตั้งมูลนิธินะคะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่ากว่าจะก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมาเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็นนะคะ
เปิดมาหลายเดือนแล้วแต่ทุกเดือนหมอเจี๊ยบยังต้องควักเงินส่วนตัวทำงานเอง
ลุยต่างจังหวัดเองทั้งหมด
มาฟังนางฟ้าใจบุญของเราเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันหน่อยค่ะ
มีคลินิกเฉพาะโรคเคลื่อนที่ไปยังที่ที่ขาดแคลนจริงซึ่งตอนนี้เราโคกับโรงพยาบาลอุ้มผาง
เพราะเราเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเป็นหมอคนทั่วไปก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ก็จะเปิดสอน

ไม่ใช่นางฟ้าค่ะเป็นคนธรรมดานี่แหละต้องขอบคุณคนอื่นมากกว่าที่เห็นความตั้งใจและให้ความร่วมมือ
อย่างนี้ถ้าจะไม่มีน้องฤทธิ์ไม่มีแฟนคลับทุกคนวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นจริงก็ได้นะคะ
เพราะตอนแรกก็อย่างที่บอกว่าทำมาก็ควักกระเป๋าตัวเองก่อน
สวยหน้าตาดีแล้วยังใจบุญอีกด้วยนะคุณ
ซึ่งหมอเจี๊ยบยังได้ทิ้งท้ายบอกยังรับงานแสดงเหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าลำพังเงินเดือนหมอโรงพยาบาลรัฐอาจจะไม่พอในการสารฝันทำฟรีคลินิก

ก็สลับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นหมอฉุกเฉินประจำแล้ว
แล้วก็ยังมีงานในวงการบ้างเล็กน้อยหาเลี้ยงชีพ
คุณผู้ชมเองนะคะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมทำบุญครั้งนี้
คุณก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในถิ่นธุรกันดาล
ในถิ่นที่ไม่มีโรงพยาบาลหรือว่าความช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึง
นี่เลยนะคะไม่ใช่แค่หมอเจี๊ยบคนเดียวเท่านั้นนะ

ล่าสุดหมอฤทธิ์นะคะก็มีการระดมทุนช่วยไปแล้วกว่า สองแสน บาทด้วยกันนะคะ อ๋อใจ